หลายท่านตามอาการของหลวงปู่แสงยานวโรนะครับ
พระเกจิแห่งวัดป่าดงสว่างธรรม
ดงสว่างที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรนะครับ
ได้มีการโพสต์ออกมาว่าหลวงปู่แสง
ท่านมีอาการอ่อนเพลียและมีอาการอาเจียนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราตามอาการให้คุณผู้ชม
ที่ติดตามอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงนะครับ
เพราะว่าล่าสุดลูกศิษย์อัปเดตอาการหลวงปู่แสง
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะครับ
ว่าอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงยานวโร

ทำการตรวจระบบปอดประเมินอาการ

พร้อมขอความร่วมมือจำกัดคนที่เข้าเยี่ยม
แล้วก็งดถ่ายภาพภายในห้องด้วยนะครับ
ซึ่งหลวงปู่แสงท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ
แล้วก็แน่นอนฮะลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก
ตอนนี้ก็มีความเป็นห่วงเป็นใย
เกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของหลวงปู่แสงด้วยนะครับ

เดี๋ยวเรามีอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่อย
ถ้ามีความคืบหน้าถึงเรื่องนี้นะครับ
ก็คุณหมอบอกว่าสัญญาณชีพยังดีนะครับ
แต่ว่าหลวงปู่ท่านยังดูเหนื่อยมากขึ้น
ก็ต้องรับการรักษาจากทางแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ